ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงนะคะคุณผู้ชมหลานเขยปืนโหด
มีการถือปืนแล้วก็บุกไปถึงหน้าบ้านไปจ่อยิงน้าเมีย
แล้วจ่อยิงไปหลายนัดจนตายสยองคาหน้าบ้าน
ส่วนต้นสายปลายเหตุเคยทะเลาะกันในวงเล่าแล้วมาสางแค้นแบบนี้ค่ะ

คุณผู้ชมค่ะพี่ขวัญคือแบบโหดมากเลยนะคะ
ทำไมถึงอุกอาจแบบนี้แล้วเดินมาเหมือนตั้งใจไหมว่าจะมาก่อเหตุดูสิ
เป็นพฤติกรรมที่แบบอุกอาจมากแล้วนี่คือเป็นน้าเขยนะคะ
เป็นน้าเมียนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านพัก
คุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวลูกศรสีแดงนั่นคือคนก่อเหตุคนก่อเหตุ
คือนายเขตนายเขตคือมือปืนนะคะ
นอนล้มฟุบลงจมกองเลือดตายอยู่ที่หน้าบ้านอย่างสยดสยองค่ะ

คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขามีการหันกระบอกปืนหันลำกล้องไปทางญาติ
และมีการเหนียวไกลปืนยิงใส่ญาติด้วยแต่ปืนขัดลำกล้องยิงไม่ออกนะคะ
ทำให้ตัวผู้เสียชีวิตที่เป็นน้าเมียน้าเมียเนี่ยตายหนึ่งศพ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะในพื้นที่หน้าบ้านเลขที่ แปดสิบแปด
ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดนะคะจังหวัดพัทลุงค่ะ
เป็นวินาทีที่นายเขต คนที่บุกจ่อยิงน้าเมียน้าเมียคือนายอนุรักษ์นะคะผู้เสียชีวิตวัยห้าสิบปีคือเขายังไม่ทันตั้งตัวตายแบบไม่รู้ตัวเพราะว่าโดนจ่อยิงในระยะเผาขนแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนสักประมาณหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาที
จากภาพวงจรปิดเลยค่ะเห็นพฤติการอย่างชัดเจนเดินปลีเข้าไป
แล้วชักอาวุธปืนออกมาจ่อยิงในระยะเผาขน
แล้วก็มีการหันกระบอกปืนไปทางญาติลั่นไกลไปสองนัด
แต่ว่าปืนขัดลำกล้องทำให้ญาติไม่โดนยิง
ก่อนที่เขาเองนะคะเหมือนกับจะเดินหลบหนีออกมารอบนึงแล้ว
แต่จังหวะนั้นเนี่ยคนตายเหมือนกับมีพยายามที่จะพยุงตัวเองลุกขึ้นน่ะนะคะ
ตัวมือปืนหันไปเห็นค่ะเดินกลับไปอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ยิงซ้ำจนเขาตายคาที่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย
รวมห้านัดด้วยกันที่มีการเหนียวไกลปืนปอกกระสุนก็มีการเกลื่อนเต็มหน้าบ้านเลยนะคะ
ส่วนนี้คือภาพที่เจ้าที่ตำรวจได้มีการเก็บกู้ร่างศพของคนตาย
จากการสอบถามสอบสวนข้อมูลทราบว่า
ตัวมือปืนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาเคยมีเรื่องทะเลาะกันในวงเล่ากับคนตายมาก่อน
จากนั้นก็มีการย้ายไปทำงานที่จังหวัดนราธิวาสไม่ได้เจอกันอีกเลย
จนกระทั่งวันเกิดเหตุเขากลับมาทำบุญที่บ้านนะคะ
ปรากฏว่าพอมาทำบุญก็มาถามหาตัวคนตายว่าอยู่บ้านไหมหรืออะไรยังไง
จังหวะแรกนี่ไม่เห็นต่อมามาเห็นคนตายว่าโอ้อยู่ที่หน้าบ้าน
สุดท้ายก็ชักปืนออกมายิงเนื่องจากว่าเคยมีปัญหากันในวงเล่ามาก่อนหน้านี้
แล้วก็ขับรถหลบหนีไปตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวนะคะ
จากข้อมูลพยานหลักฐานตำรวจบอกว่าตัวมือปืนเนี่ย
ได้มีการขับรถหลบหนีไปในพื้นที่อำเภอปากพยูนค่ะ
จังหวัดสงขลานะคะแล้วก็คาดว่าอาจจะเดินทางขับรถกลับบ้านในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะมีการประสานตำรวจในพื้นที่เพื่อที่จะตามล่าตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ